สำหรับกรณีที่จะเล่าต่อไปนี้ก็ต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วย
แล้วก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้
อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะคะ
สมัยนี้เด็กเนี่ยเก่งกันมากเรื่องเทคโนโลยี
บางทีเราอาจจะตามไม่ทันนะคะคุณปู่ท่านหนึ่งนะคะ
ต้องบอกว่าเข่าสุดเลยค่ะเงินที่เก็บสะสมมาในธนาคารทั้งชีวิตเนี่ย
เท่าไหร่ เหลืออยู่แค่แสนสองเขาน่าจะมีประมาณสองแสน ครับ
นี้เหลืออยู่แค่พันสองร้อยเท่านั้นเองเพราะว่าหลานอายุสิบสี่ปีค่ะ
เอาโทรศัพท์นะเอาไปผูกกับ เอ ที เอ็ม ของปู่แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปเติมเกม
เล่นเกมหมดไปหนึ่งแสนหกหมื่นบาทคุณผู้ชมคะ นี่แหละค่ะ โอ้โห
มันเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับบ้านไหนก็ได้ นะคะ ก็น่าจะซุดอยู่ฮะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะแล้วเด็กสมัยนี้เนี่ยคือเขาเก่งจริง แสนหกครับ
แล้วเขาเล่นโทรศัพท์ทำอะไรทำธุรกรรมทางออนไลน์เก่งด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นอุทาหรณ์
มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะเรื่องนี้นะคะ
คือคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยโทรเข้ามาปรึกษากับทนายบอกว่าเนี่ย
หมดเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
ปู่เพิ่งรู้เมื่อวานนี้คุณนัทพงศ์
รู้เพราะอะไรเพราะว่าปู่จะไปถอนเงินกับธนาคาร
ธนาคารบอกคุณปู่คุณปู่เหลือเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง

แล้วเนี่ยค่ะมันฟ้องว่าถูกโอนไปทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเอ็ดครั้ง
ย้อนไปตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมจนถึงยี่สิบหกมิถุนาที่ผ่านมา
เป็นยอดการเติมเกมนะคะ
ยอดที่เห็นเนี่ยหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
ซึ่งก็หมดบัญชีธนาคารคุณปู่เลยล่ะนะคะ
ก็ต้องมาถามหลานล่ะค่ะหลานบอกว่า
เล่นเกมเนี่ยผูกครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ตัดอัตโนมัติหมดเนี่ยค่ะกดเติมไม่ได้อะเพราะเงินหมดนะคะ

เก็บมาทั้งชีวิตไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าค่ะ
ไม่มียืนยันเลยใช่ไหมคุณแม่
เกินไปแบบว่า มีการแบบเช็คเลยแบบว่าอะไรเงี้ยอย่างนี้ไปแบบว่าเด็ก ผมจึงมาต้องยืนยัน
โอ ที พี ตอนนี้ไม่มีไม่มียืนยันเลยใช่ไหมคุณแม่ ใช่เห็นน้องเขาบอกอย่างนี้นะบอกว่าก็กดใส่รหัสหน้าบัตรอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้ว ครับแล้ว
บัตรของคุณปู่เนี่ยปกติเก็บไว้เก็บไว้กับตัวคุณปู่ไหม
หรือว่าเก็บไว้ในตู้ในอะไรแบบนี้
ก็อยู่ในกระเป๋าตังค์แต่ไม่ทราบว่าน้องเขาอะ

เพราะเราก็ไม่คิดว่า น้องเขาจะเล่นแล้วแบบนี้อะไรอย่างนี้ เนี่ยแหละค่ะ

คุณผู้ชมคงจะคิดว่าแล้วอย่างนี้จะได้คืนไหม

เรื่องนี้นะคะเราก็ไปพูดคุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรเลยค่ะ
ก็ทนายบอกว่ามีแนวทางในการแก้อยู่นะคะ
เพราะว่าตัวกฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ

อาจทำอะไรก็ได้ตามสถานะตัวเองและความจำเป็นในการดำรงชีพ
มาตรา ยี่สิบเอ็ด เด็กจะทำนิติกรรมใดๆ
ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองโดยชอบทำก่อน
ถ้าเด็กทำเองไม่ได้รับความยินยอมเช่นนั้น
ถือว่าเป็นโมคียะนี่ไงคะตรงนี้แหละ
เนี่ยค่ะ ทนายอธิบายบอกว่านั่นก็คือเมื่อเด็กแอบไปซื้อ
พ่อแม่ไม่รู้พ่อแม่สามารถบอกเลิกนิติกรรม
เอาเงินคืนได้แต่เด็กก็ต้องคืนไอเทมของเกมไป

ก็จะบอกเอาไว้เกี่ยวกับกรณีของผู้เยาว์
ผู้เยาว์ทางกฎหมายในที่นี้หมายถึงบุคคลที่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะครับ
ไปทำนิติกรรมไปซื้อของในเกม
ไปซื้อของในเกมเนี่ยผู้ปกครองสามารถบอกเลิกนิติกรรมดังกล่าวได้
บอกล้างโมฆียกรรมดังกล่าวได้ในระยะเวลาอันสมควร
เพราะฉะนั้นนะครับกรณีดังกล่าวที่เด็กเนี่ย
คุณปู่คุณแม่สามารถแจ้งไปยังบริษัทเกม
ขอยกเลิกนิติกรรมดังกล่าวได้ครับ
ปัญหาก็คือว่าถ้าเขาแอบเอาไป
เมื่อไหร่เราถึงจะได้รู้ว่าเขาเอาไปถูกไหมคะ อืม คือ
เอาอันแรกก่อนอันแรกคือกฎหมายว่าไว้จริง
แต่ไอ้วิธีการได้คืนมันจะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ?
คงต้องมีเอกสงค์เอกสารเสียเวลาล่ะค่ะ
และอย่างที่คุณพระพรถามอีกอันหนึ่งคือ

เสียสักเดือนละสิบบาทสามสิบบาทเสียไปเถอะครับ
อย่างน้อยเราก็ได้รู้รู้แล้วก็สงสัยแล้ว

ทำไมมันมาบ่อยจังอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ดีมาก
ครับลองป้องกันดูนะครับ